สำหรับใครที่ไม่มีเวลาไปไหว้พระอาจจะเดินทางไม่สะดวก

ลองใช้บริการที่ไต้หวันเขาดู
เขามีวัดจำลองเขาทำขายนะ

จะได้ไปทำบุญกันง่ายไงสะดวกไง

ก็จะได้ทำบุญกันได้สะดวกนะคะ
โรงงานผลิตวัดเล็กแบบนี้อยู่ที่เมืองทางตอนใต้ของไต้หวันค่ะ
เจ้าของโรงงานบอกว่ามีคนงานอยู่ประมาณสักร้อยคน
แต่ละหลังใช้เวลาประมาณหกสัปดาห์
ราคาอยู่ที่หลังละ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ถึง หกหมื่นสองพันห้าร้อย ดอลลาร์สหรัฐ
หรือประมาณ สี่หมื่นสามพันห้าร้อย บาทถึง สองล้านหนึ่งแสนบาท

ขึ้นอยู่กับขนาดขึ้นอยู่กับความต้องการของลูกค้า

วิจิตรอลังการขนาดไหน
เขาบอกว่าเดี๋ยววางแผนจะไปขายที่จีนแผ่นดินใหญ่
จะไปขายที่สิงคโปร์ด้วยนี่ลองดูนะ
ซื้อกลับมาเมืองไทยก็ได้นะ ถือได้หรือเปล่ายกมาไหวหรือเปล่า